ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับ อดีตผัวขี้หึงครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามหาอดีตเมียจริงเขาเลิกลากันไปแล้วนะครับ
กับเมียของเขาเนี่ยแล้วเมียเขาก็เคยไปบวชเป็นแม่ชีอยู่ประมาณสักปีหนึ่ง
หลังจากนั้นพอศึกออกมาเสร็จปั๊บก็ไปอยู่ที่ศูนย์ร้าง
เป็นศูนย์ร้างประจำหมู่บ้าน ปรากฏเห็นอดีตเมียอยู่กับผู้ชายคนอื่นอืม
ด้วยความห่วงและความหึงครับตลบมุ้งที่ผู้ชายอีกคนนั้นกำลังนอนอยู่เนี่ย
แล้วเอาแท่งเหล็กฟาดไม่ยั้งจนผู้ชายคนนั้นตายนะครับ
เหตุเกิดภายในศูนย์ร้างครับเป็นศูนย์ป้องกันภัยประจำหมู่บ้าน
อยู่ใกล้ๆกับที่พักสำนักสงฆ์เขาหัวแรดอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
ตำรวจสพห้วยยอดพร้อมกับเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
ที่ศูนย์ร้างดังกล่าวบริเวณตรงจุดนี้เข้าไปข้างในจะมีมุ้งอยู่เห็นไหมฮะ
มีมุ้งของผู้ตายแล้วก็มีร่างผู้ตายคือนายชำนาญอายุห้าสิบสี่ปีครับ
สวมเสื้อลายเป็นลายสก๊อตแล้วก็มีกางเกงยีนขายาวตายอยู่บนที่นอน
แล้วมีมุ้งเนี่ยคลุมอยู่ที่ใบหน้า สภาพหน้าของเขาถูกตีด้วยของแข็ง
เป็นแผลชะกันเลยครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้ครับ
แล้วคนก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะเขารอมอบตัวครับคือนายประสิทธิ์อายุสี่สิบแปดปี
รอมอบตัวกับตำรวจโรงพักห้วยยอด แล้วบอกว่า จุดเนี้ยที่พวกคุณมากันเนี่ย
เนี่ยเป็นที่พักของเมียเก่าผม คุมตัวเข้ามาสอบปากคำต่อที่โรงพัก
นี่ครับคนก่อเหตุ เขาเล่าว่าเขากับนางแหม่มนี่คือเมียเก่าเขานะ
เมื่อก่อนก็คบหาเป็นผัวเป็นเมียกันมีลูกหนึ่งคนแล้วก็เลิกรากันไป
จากนั้น นางแหม่มไปบวชชีพรามอยู่นอกพื้นที่ประมาณหนึ่งปี
หลังจากบวชเสร็จปั๊บก็สึกออกมาใช้ชีวิตแบบคนไร้บ้าน
แม้ว่าจะเลิกกันแล้วแต่ก็ยังไปมาหาสู่กันอยู่
เพราะว่าลูกเองก็อยากจะเจอหน้าแม่บ้างเขาก็พาลูกไปหาแม่บ้าง
บางทีลูกก็อยู่กับพ่อบ้าง
เมียเก่าของเขาพอบวชชีเสร็จปั๊บศึกออกมาเสร็จ
ใช้ชีวิตแบบคนไร้บ้านอยู่ที่ศูนย์ร้างป้องกันภัยประจำหมู่บ้าน

โดยตัวเขาเองก็ยังแวะมาหาเมียเก่าอยู่เรื่อยบางทีลูกก็รบร้าว
ก่อนเกิดเหตุสองวันเขามีปากเสียงทะเลาะกันกับลูกครับ
แล้วลูกจู่หายออกไปจากบ้าน
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ตามหาหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
จนกระทั่งเออเดี๋ยวลองไปถามเมียเก่าดูซิว่าลูกมาหาบ้างหรือเปล่า
พอไปถึงที่ศูนย์ร้างโอ้ทำไมมีรองเท้าผู้ชายอยู่หน้าห้องอะ
แล้วพอเคาะประตูไม่มีใครตอบก็เลยถีบประตูเข้าไป
ถีบประตูเสร็จปั๊บเมียเก่าวิ่งสวนออกไปครับ
แล้วเขาเห็นว่าบริเวณที่นอนที่เป็นมุ้งเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในมุ้ง
ตรงนั้นเห็นไม่ชัดเพราะว่าจุดเกิดเหตุเห็นว่าไม่มีไฟไม่มีน้ำ
เป็นเหมือนศูนย์ร้างไม่มีใครเข้ามาเท่าไหร่ครับ
ปกติจะต้องจุดตะเกียงจุดเทียนเห็นไม่ชัด
สังเกตแค่ว่าเหมือนจะเป็นผู้ชายแล้วพยายามจะลุกขึ้นพร้อมจับที่เอว
เขาคิดเอาไปว่าหยิบอาวุธหรือเปล่า
ทำท่าทำทางเหมือนจะจับที่เอวด้วยแล้วมันมืดด้วยมองไม่ค่อยชัด
เลยตัดสินใจใช้ท่อนเหล็กยาวประมาณยี่สิบนิ้ว
พันด้วยผ้าเทปสีดำซึ่งพกติดตัวเอาไว้
ฟาดเข้าไปที่หัวของผู้ชายคนนั้นสามครั้งจนเขาแน่นิ่ง
แล้วก็โทรไปบอกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านให้พาผมไปมอบตัวหน่อย
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปโรงพักนะครับเพื่อจะส่งตัวฝากขังที่ศาลต่อไป
เจ้าตัวถือถุงข้าวน้ำเดินขึ้นรถ
วันนี้ไม่ได้มีท่าทีสลดหรือว่าเครียดแต่อย่างใด
นี่ครับจังหวะตอนที่คุมตัวออกมา
ในมือซ้ายของเขาก็มีถุงข้าวน้ำอาหารอะไรต่างสบงเสบียง

คือเขามาพร้อมกับผู้ต้องหาคนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีที่เขาก่อนะ
คือมีผู้ต้องหาคนอื่นด้วยต้องคุมตัวไปส่งสารฝากขังพร้อมกัน
เขาเป็นหนึ่งในสามแล้วก็ขึ้นรถไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ

คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
อย่างที่บอกครับเป็นศูนย์ร้าง
แต่ด้านในเนี่ยก็จะมีข้าวของเครื่องใช้เหมือนกับมีคนมาพักอาศัยอยู่เหมือนกันนะครับ
แล้วมีคราบเลือดอยู่ที่มุ้งที่เบาะนอนมีร่องรอยการต่อสู้
ใกล้กันก็มีกระเป๋าเสื้อผ้าของนางแหม่มตั้งอยู่
ตอนที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้ครับบริเวณจุดนั้นจะมีเหมือนกับเป็นราวตากผ้า
เอาเชือกขึงกั้นเอาไว้แล้วก็มีของไปตาก
ก็จะมีเหมือนกับชุดชั้นในของผู้หญิงตากไว้อยู่เหมือนกันใกล้
ใกล้กับมุ้งตรงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยครับ
คุณสุชาดาได้คุยกับนางแหม่ม เธอบอกว่า
เลิกกับนายประสิทธิ์ได้ สองถึงสาม เดือนแล้ว
เนื่องจากว่าฝ่ายชายเขาบอกว่าเขาไม่รักฉันแล้ว

ช่วงนี้เข้ามาพูดคุยระบายปัญหาชีวิต
อยู่ระหว่างคุยกันเธอยังไม่ได้เปิดใจจะคบหา
และไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแต่อย่างใด

ทีนี้คืนที่เกิดเรื่องจู่ผัวเก่าบุกมา
พร้อมอาวุธจะทำร้ายผู้ชายคนนั้น
ไม่รู้ว่าผิดใจอะไรกันก่อนหรือเปล่า
เธอเองก็ต้องรีบหนีออกมาก่อนมาตั้งหลัก
ส่วนประเด็นที่มีคนกล่าวหาว่าเธอเจ้าชู้
มีกิ๊กกับคนนั้นหลายคนคนนี้หลายคน
ยืนยันว่าเป็นเรื่องแค่ข่าวลือเท่านั้น
ลองฟังครับ ใช่แล้วอยู่แต่ว่า เลิกกับเขาแล้วเลิกกับมันก็สองสามเดือนคือว่าเขาก็ไม่เอาพี่แล้ว พี่ก็อยู่ปกติพี่มาหาลูกอย่างเดียวพอตอนนั้นเนี่ยคนตายก็อยู่กับพี่ นั่งคุยกันสองคนเนี่ย ก็คุยกันอย่างเงี้ยคุยไปมาก็ไม่รู้เขาเขาขัดเรื่องอะไรกันเขาแว้งเรื่องอะไรกันก็พี่ไม่รู้ ถึงก็ทุบตีกันสองคนอย่างเงี้ยนะเขาลบ
นางแหม่มบอกแบบนี้นะครับ
ไม่ได้เจ้าชู้ไม่ได้มีกิ๊กหลายคน

แต่พี่สาวคนก่อเหตุให้ข้อมูลไม่ตรงกันครับ
มิ้นคุณผู้ชม บอกว่าน้องสะพ้ายพูดไม่จริงอืม
ความจริงก็คือทั้งคู่ยังไม่ได้เลิกกันนะ
น้องชายพี่กับผู้หญิงคนนั้น

แต่แหม่มเจ้าชู้มีกิ๊กเยอะ
ที่ผ่านมาเธอและญาติญาติพยายามเตือนน้องชายแล้ว

คงจะโกรธเลือดขึ้นหน้าขาดสติ

นี่คือข้อมูลจากพี่สาวคนก่อเหตุครับ
คุณสุชาดาไปสอบถามคนในสำนักสงฆ์ใกล้กับที่เกิดเหตุ
ได้พูดคุยกับนายสมนึกเป็นลูกศิษย์ของสำนักสงฆ์
เจ้าตัวเล่าว่านางแหม่มเคยมาบวชชี
เคยบวชชีมาจากที่อื่นแล้วก็มาอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้
ตอนนั้นตัวเขาเองกับนางแหม่ม ก็แอบคบหามีความสัมพันธ์
ลึกซึ้ง นี่คือนายสมนึกอ้างแบบนี้นะ ใช้อาคารร้างที่เกิดเหตุ
นั่นแหละเป็นที่นัดพบ อยู่เกือบเกือบหนึ่งปี โดยที่ไม่รู้มาก่อน
ว่านางแหม่มเนี่ยมีลูกมีผัวแล้ว กระทั่งนายประสิทธิ์ผัวนางแหม่ม
เขาถือมีดมาขู่ฆ่า ผมก็เลยเลิกยุ่ง หลังจากนั้นนางแหม่มก็แอบมีผู้ชายอีกหลายคน
ส่วนผู้ตายคาดว่าคงจะเพิ่งคบหากันและเพิ่งจะพามาที่อาคารร้างดังกล่าวเป็นครั้งแรก
แล้วประจวบเหมาะกับจังหวะที่นายประสิทธิ์คนก่อเหตุมาตามหาเมียพอดี
แล้วมาเจอภาพบาดตาบาดใจก็เลยก่อเหตุขึ้น ลองฟังลูกศิษย์ของสำนักสงฆ์ครับ
อันนี้ก็เป็นคำกล่าวอ้างของลูกศิษย์สำนักสงฆ์นะครับ
ในขณะที่บ่ายที่ผ่านมาครับน้องสาวและญาติญาติผู้ตาย

วิญญาณของผู้ตายจุดเกิดเหตุ
ก็นิมนต์พระมาจุดทูบแล้วก็วางดอกไม้เรียกดวงวิญญาณ
และคืนนี้ก็จะมีพิธีสวดศพนะครับ
ลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายครับนายสมวง
ตั้งข้อสงสัยว่าผู้หญิงน่าจะเป็นคนโทรศัพท์
ไปเรียกให้ผู้ตายไปหาหรือเปล่าเหมือนคล้ายๆกับลวงไปให้ถูกฆ่าหรือไม่
เพราะจากกล้องวงจรปิดบ้านพักของผู้ตายจะเห็นว่า สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาที
เดี๋ยวลองดูครับนี่คือหลักฐานเด็ด สิบเจ็ดสี่สิบสาม ลองดูนะฮะ
มีเพื่อนมาหาผู้ตายที่บ้านแต่ว่าผู้ตายไม่ยอมออกไปไหน
นี่ครับลูกศรสีเขียวคือผู้ตายและเพื่อนลูกศรสีเหลืองขี่รถเข้ามาหา
จากนั้นหนึ่งทุ่มผู้ตายอาบน้ำแต่งตัวเอาเสื้อผ้าป่าและเดินออกจากบ้าน
นี่ครับ เดินออกจากบ้านไปขอยืมรถมอเตอร์ไซค์ของน้องสาว
คาดว่าคงจะต้องการไปหานางแหม่มและสุดท้ายก็ถูกฆ่า
เนี่ยครับกำลังเดินมาแล้ว มีเสื้อผ้าบ่ามาด้วย
แล้วก็ภาพหลุดออกไปจากกล้องวงจรปิดตรงจุดนี้

ลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายบอกว่าตัวเองก็เคยเตือนแล้วนะว่า
อย่าไปยุ่งกับเมียคนอื่นเขา
ที่เขายังไม่ได้เลิกยังไม่ได้ตัดขาดกันเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหา
โดยเฉพาะผู้หญิงคนนี้มีประวัติเรื่องนี้
แล้วสุดท้ายก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้

ผัวของนางแหม่มนายประสิทธิ์
เขาเป็นสามีที่ดีนะเขาเป็นคนดีนะ

นี่คือลูกพี่ลูกน้องของผู้ตาย

น่าจะมีการโทรศัพท์ให้ออกไป
อาจจะเป็นผู้หญิงโตมา นัดแนะ นัดแนะกัน
แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าอันนัดแนะแบบ ไปทำอะไร
หรือว่า แฟนทั้งผู้หญิงผู้ชายก็จะรู้
หรือโทรศัพท์ลวงไปฆ่าหรือ หรือผู้ชายไปเจอ

นายประสิทธิ์นะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้ก็ถูกคุมตัว
ส่งฝากขังเบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
นี่คือเรื่องราวความรักของเรื่องผัวเมีย
แล้วก็สุดท้ายกลายเป็นเรื่องราวที่น่าเศร้านะฮะ